แต่บางทีเราก็ขับรถขี่รถจักรยานยนต์มาดีนะคะ
แล้วมันก็เกิดเหตุไม่คาดคิดกลางถนนมันก็มีค่ะ
เราระวังแล้วแต่มันโอ้โหมันคาดไม่ถึงจริง

น่ากลัวปะล่ะ อยู่ดี อ่า บึ้มขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่กลางถนนนี่ที่ลำปางนะ
และกล้องบันทึกภาพเอาไว้ได้ครับฝาท่อเหล็กบนถนนมันระเบิดตู้มขึ้นมา
ไม่ใช่วางระเบิดไม่ใช่รถระเบิดอะไรทั้งนั้นไอ้ฝาท่อ
ใช่ฝาท่อที่อยู่บนถนนอะ อืม ที่เราเห็นแบบฝังฝังไว้แบบ
ตรงถนนเนี่ยนะ เห็นตอนแรกตกใจนะนึกว่าโอ้โห
รอบวางระเบิดอะไรหรือเปล่ามันน่ากลัวนะคะ แล้วมีจักรยานยนต์คันหนึ่งก็ทับเข้าไปด้วยใช่ไหม
ใช่ ถนนท่าคราวน้อยหน้าโรงภาพยนตร์ฟ้าลานาเดิม
ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะตำรวจสพเมืองลำปางก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ฝาท่อเหล็กเป็นวงกลมอะค่ะเส้นผ่านศูนย์กลางเมตรหนึ่งหนักห้าสิบกิโล
อ่า แรงอัดจากท่อระบายน้ำด้านล่างอะ
ฝาเหล็กเลยระเบิดตู้มขึ้นมาแล้วฝากระเด็นไปนู่นห้าเมตร
รถจักรยานยนต์ฮอนด้า ทะเบียนหนึ่งกไก่ทพุเท่า
เก้าสามเจ็ดหกลำปางพังยับเลยนะคะ ใช่ค่ะ นี่ฝานี้ไงนี่
แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้หญิงนะคะนางสาวรตีอโนไทย
หลอมวันดีอายุยี่สิบสองค่ะเป็นพนักงานส่งอาหารของบริษัทเอกชน
นอนอยู่กลางถนนเลือดออกจมูกออกปากออกหูอะ อืม อืม
แต่ไอ้ฝาแบบนี้เราเห็นตามถนนทั่วไปอยู่แล้วไง แล้ว ใช่ไง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะไม่แจ็คพอร์ตเจออย่างเงี้ย ใช่ไง
เดี๋ยวตรวจสอบให้ฝานี้เป็นของใครใครต้องรับผิดชอบอะไรยังไง
อ่าคนที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
คล้ายกับเสียงระเบิดตกใจมากฝาท่อเนี่ยกระเด็นเลยนะคะ
แล้วก็ไปทับรถจักรยานยนต์ด้วยนะฝาท่อ
ฝาท่อนี้เป็นฝาท่อของบริษัทเอกชนครับเป็นท่อใต้ดินของสายสื่อสาร

คาดว่าแรงอัดในท่อใต้ดินร้อน ไม่มีท่อระบาย อ่า

ในท่อนี้ค่ะน้ำที่ค้างอยู่ในท่อ

น้ำที่อยู่ในท่อที่ยังหลงเหลืออยู่

ก็เลยต้องเก็บตัวอย่างน้ำในท่อสายไฟใต้ดินตรงนี้
ไปตรวจดูเนี่ยดูสิว่ามันเกิดจากอะไร
เดี๋ยวลองดูภาพที่ฝาท่อที่กระเด็นไปตรงถนน
คือถ้าเป็นจากแรงดันข้างล่างแล้วมันไม่มีอะไรระบายเนี่ย
แสดงว่าฝาท่อไม่มีรูระบายหรือยังไร
หรือถ้ามีนะแล้วมันยังเกิดแรงดันแล้วระเบิดขึ้นมาแบบนี้นะคุณเขียนมาสอน
ทีนี้ไม่กล้าผ่านท่อตรงไหนอีกเลย

คุณเขียนมาสอน ขี่จักรยานยนต์หรือว่าเดินหรืออะไรก็แล้ว ไม่ได้เลย
แต่ต้องระวังสายไฟสายเคเบิ้ลจะปาดคอ
ระวังท่ออีกต้องหักหลบ